ไปดูปลาไหลด่าง

คุณดูคุณเคยเห็นมาก่อนไหมเอาไม่เคยไม่เคย
เกิดมาอ่านในรายการมาเนี่ย

แต่คราวนี้ปลาไหล่ตัวนี้เป็นปลาไหลด่างคุณ

มีสีน้ำตาลฉลับสีขาวนะคะแล้วตัวยาวเจ็ดสิบเซนติเมตร
เลี้ยงไว้ภายในบ้านเลขที่สิบสองทับหนึ่งหมู่เจ็ด
บ้านหนองปล้องตำบลวังหามแหอำเภอขานุวรรักษ์บุรีนะคะ
อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณอภิชาติเกษรประทุม
โดยใช้ลันที่เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ในการดักปลาไหลเนี่ยนะ
ออกไปจับปลาซึ่งตอนแรกที่เห็นตกใจมาก
คล้ายเหมือนงูเพราะว่างูจะมีลายใช่ไหม
ปลาไหล่ปกติไม่ค่อยลายถูกไหม
แต่เนี่ยเอาดูผ่านเผินเหมือนงู
เขาก็ตกใจเหมือนกันแต่พอลองดูใกล้เอ๊ะเอ๊ะ
มันไม่ใช่งูนะแต่มันคือปลาไหลด่างค่ะ
เขาก็บอกว่าตัวเขาเองก็ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนกัน
ก็เลยตัดสินใจว่าเก็บมันมาเลี้ยงแล้วกัน
เพราะว่ามันดูแปลกแล้วก็เชื่อว่าการไปเจอมันแบบนี้
อาจจะนำมาซึ่งโชคลาภหรือมันอาจจะนำโชคลาภมาให้ก็ได้

มาเลยพากันมาดูค่ะมาขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
แล้วก็ยังจุดทูปเสี่ยงทายกันด้วยนะ
ก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ดวงใครดวงมันดูกันเอาเองแล้วกัน
คือปลาไหลดิฉันก็บอกตรงนะดูไม่เป็นว่าจะดูยังไง
ว่าปลาไหลจะต้องยังไงต่อไป

อันนี้ดูง่ายกว่าแต่มันก็แล้วแต่คนอีกค่ะคุณ
มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะถูกเหมือนกันนะ

ก็เป็นเรื่องของสัตว์แปลกเนาะที่นำมาเล่าสู่กันฟัง

แปลกแต่ของแปลกสัตว์แปลกยังมีอีก
คุณผู้ชมจะพาไปที่แห่งนี้นะคะที่ปราจีนบุรีค่ะ
ไปบ้านของป้าละเอียดมิ่งพาอายุหกสิบเก้าปี
ละเอียดเนี่ยเราเคยไปหาแกแกมีจิ้งจกสองหางอยู่สองตัว
อันนั้นก็แปลกแล้วนะแต่นี่ค่ะล่าสุดล่าสุดนะคะมีสัตว์แปลกมาอีก
เท้าความกันไปถึงจิ้งจกสองหางเห็นแล้วใช่ไหม
แต่ว่าสัตว์แปลกที่ว่าคือไก่ค่ะ
ไก่ปกติมันจะมีทั้งหมดแค่สามมีสี่มันมีนิ้วโป้งด้วยอย่าลืม

เล็กมันก็คือข้างละสี่เป็นแปด
แต่ว่าตัวนี้คุณนับใหม่ค่ะคุณชนะคุณใบตอง
ใช่ข้างละห้า มีสิบนิ้ว โอ้โหงงกันสิคะ
แล้วไม่แค่นั้นนะคะไม่ใช่แค่แม่ไก่ประหลาดด้วยนะคะ
ยังพบแมงมุมตัวใหญ่อยู่ที่ห้องน้ำค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่อาศัยของจิ้งจกสองหางอยู่ด้วย
แล้วดูดูขามันค่ะมันหายไปไหน
อันนี้ขาไม่ครบอันนี้ขาขาด
เอาขาขาด ถ้าขาขาดก็โทรตามเพื่อนเลย ทำไงอะคุณชนะ ลำบากเลยเนี่ย
ตามเพื่อนมาดู ตามเพื่อนมาดู ตามมานั่งวงให้ได้ครบสี่คน อย่าโยนอะไรแบบนี้สิไม่เอา เออตำรวจ
ทีนี้เราไปถามคนนี้ดีกว่าคนที่นำไก่มาฝากเลี้ยงเอาไว้
เขาจะรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องสัตว์แปลกไหม
คุณพี่สมคิดเจริญเกิดอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
บอกว่ามีญาติให้ไก่มาเลี้ยงสามตัว
เขาก็สังเกตว่าเอ๊ะมีอยู่สองตัวนะ
ที่มันมีนิ้วเท้าเพิ่มงอกออกมา
ก็งงอะค่ะไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง
พอเพื่อนบ้านรู้ เท่านั้นแหละโอ้ โหแห่มาดูกันทีเดียว สอง ตัว
แล้วไม่แค่นั้นขอโชคขอลาบกันด้วย
แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่างวดก่อนหน้านี้
ชาวบ้านเนี่ยได้นำอายุของป้าละเอียด
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านคือหกสิบเก้าไปเสี่ยงโชค
คุณจำได้ไหมเลขนี้ นั่นไง
เขาก็เลยถูกรางวัลกันสมใจไง
มางวดนี้อีกเจอไก่แปลก

ก็เลยมีการพิจารณาถึงเลขที่บ้าน

โอ้บ้านหลังนี้รวมแต่สัตว์แปลก

พิธภัณฑ์สัตว์แปลกอย่างนั้นก็ได้นะ
มันก็แปลกจริงมารวมอยู่ที่บ้านป้าละเอียดคนเดียวเลย
คือไก่เนี่ยมีนิ้วเกินแต่บางมุมเนี่ยมีขาไม่ครบ
ก็แบ่งกันได้ไหม เอาเอานิ้วไก่ไปใส่ขาแมงมุม มันจะได้เดินได้ เราคิดได้ไง มันจะได้ balance กัน นั่นน่ะสิ จะได้ครบ